เป็นสามีภรรยาอยู่กินกันมาก็นานแล้วนะ

แค่ต้นชะอมอะนะ ตัดต้นชะอมหน้าบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นสายเมื่อวานนี้นางครื้นศรีเรืองวัยเจ็ดสิบสี่ปีเล่าให้ฟังด้วยตัวเองเลยค่ะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยถือมีดพระออกไปฟันตกแต่งต้นชะอมที่ปลูกไว้หน้าบ้าน
แล้วสามีในสวนศรีเรืองวัยเจ็ดสิบเก้าปีพอออกมาเห็นก็ไม่พอใจค่ะ
ออกมาต่อว่าเสียงดังเลยตัดทำไมต้นชะอมหน้าบ้าน
คว้าเสียมเดินตรงเข้ามาหา
ยายก็หยิบไม้มาตีมือตาจนเสียมหลุดมือ
ตาก็ยังก้มจะหยิบเสียมาทำร้ายอีก
ยายเลยคว้ามีดพระที่เอาไปตัดชะอมเนี่ย

แต่โดนเข้าหัวตาเต็มค่ะ
ตาล้มลงขาดใจตายตรงนั้นเลย
ตำรวจโรงพักเขาพนมจังหวัดกระบี่ก็ต้องเข้าตรวจสอบศพของตาสวนแหละค่ะ
บาดแผลเนี่ยนะคะมีของแข็งทุบเข้าที่หน้าผาก
ที่ศีรษะมีบาดแผลจากของมีคมฟันสองแผล
และที่เกิดเหตุมีไม้ยาวหนึ่งเมตรมีดพระเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
ลูกชายของทั้งคู่บอกว่า ช่วงเกิดเหตุเนี่ยพ่อแม่อยู่กันสองคน
ตัวเขาไม่อยู่พ่อแม่เนี่ยถกเถียงทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็ไม้เบื่อไม้เมานะลิ้นกับฟันคนเราอยู่ด้วยกันมานาน
แต่ไม่เคยเห็นพ่อแม่ลงไม้ลงมือกันเลยครั้งนี้เนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าอีท่าไหนแม่ไปพลั้งมือทำให้เกิดเรื่องเศร้านี้ขึ้น
ตำรวจก็นั่งต้องนำนำตัวยายครื้นที่รอมอบตัวเนี่ย

แล้วก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วค่ะ